ไปกันเลยค่ะร้านรินชาจังหวัดสุราธานีนะคะ
ร้านนี้เนี่ยเขามีสารพัดเมนูน้ำแสนอร่อยให้ได้ลิ้มลองกันเยอะแยะมากมาย
กว่าห้าสิบเมนูเอาคุณอ่านสิเมนูเขาเยอะมาก
มีทั้งชาเย็นโกโก้ชาเขียวนมเย็นชาไข่มุกเอ่ยมีหมด
มีหมดนะไม่ใช่ขายหมดมีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรคุณดูเยอะแยะมากมายสารพัดเมนู
คือถ้าใครมาลิ้มลองแล้วต้องติดอกติดใจทุกรายนะคะเพราะว่ารสชาติมันเข้มข้น
โอ้กลมกล่อมหวานมันหอมอร่อยเลยอะคุณ ที่สำคัญเวลาเราไปร้านน้ำอะ ครับ
ซื้อหนึ่งแก้วก็สามสิบบาทขึ้นไปแล้วเนาะ
อย่างนี้นะจะกินอีกสักแก้วนึงมันก็หกสิบไปกินข้าวดีกว่า
บางคนก็คิดอย่างนี้แต่คุณดูร้านนี้
นี่ถุงนี้ห้าบาทเท่านั้น

สำหรับคนที่อยากทานแบบหลายอย่างแบบเลือกไม่ได้เหมือนคุณชนะ

อยากได้หลายอย่างอยากกินหลายอย่าง
เหมือนโกโก้ก็อยากกิน
ชาเขียวก็อยากกินชาเย็นก็อยากกินนมเย็นก็อยากกิน

แต่ว่าร้านนี้คุณมาถึงคุณจะได้กินทุกเมนู
เพราะว่ามันถุงเล็กแค่นี้
แล้วก็ถุงนี้ราคาห้าบาทเท่านั้น
ทางร้านเนี่ยเขาจะมัดใส่ถุงจิ๋ว
จิ๋วเหมือนถุงหูหิ้วสมัยก่อนที่เราทาน

เป็นแบบว่าถูกอกถูกใจลูกค้าสายประหยัด
จริงแล้วแก้วปกติก็มีนะถ้าคุณกลัวไม่อิ่ม

แต่สำหรับใครที่แบบเอาใจน้องหนูนักเรียน

ถ้าซื้อสักสิบถุงก็ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะครับ

เหมือนดิฉันอยากกินจังเลยแต่กลัวอ้วน

เออแล้วอันนี้ก็ได้หลายยันหลอดอะ อร่อยนะ

เจ้าของร้านก็คือน้องซินนะคะคุณสลินนินนิยม
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาเปิดร้านนี้มาเป็นปีแล้ว

สูตรของทางร้านเนี่ยก็เป็นสูตรที่น้องเขาคิดค้นขึ้นมาเอง
ช่วงแรกก็ขายเหมือนร้านปกติก็คือขายแก้วละยี่สิบบาทค่ะ
แล้วก็ได้รับการตอบรับดีมากลูกค้าเยอะมาก

ก็เลยตัดสินใจเออลองหาไอเดียเก๋ในการขายดีกว่า
เนี่ยถุงจิ๋วแบบนี้ราคาถุงละห้าบาท
เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกทานแบบหลากหลายเมนูมากยิ่งขึ้น

นั่นสิก็เด็กสามารถซื้อทานได้นะคะ
ไอเดียการขายน้ำของน้องเขาไม่ธรรมดาเลย

เนี่ยคุณ โอ้เยอะแยะยี่สิบบาทคุณได้ตั้ง พวงหนึ่งจะเลือกไปเลยเท่าไหร่
ถูกไหมคือคุณทานได้หลายอย่างมากเลยนะคะ
ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยแบบอิ่มจุก
ก็ไปกันได้ในราคาประหยัดแบบนี้ที่ร้านรินชา
บอกพี่กัดให้ก่อนร้านเนี่ยอยู่บ้านเลขที่ สิบแปดทับหนึ่งร้อยนะคะ
ถนนราชบำรุงตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานี
เปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไป
หรือใครไปไม่ถูกหาร้านไม่เจอก็โทรสอบถาม

มันเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะของร้านค้าที่เขาแบบว่าสร้างจุดขาย
เพิ่มมูลค่าเหมือนแบบเป็นไอเดียเก๋น่ารักเป็นกิมมิกของทางร้าน
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ร้านขายน้ำทั่วไปก็มีเยอะมาก
ชาไข่มุกทั่วไปก็มีเยอะบางคนบอกว่าเป็นชาไข่มุกบุฟเฟ่ตักไปเลย
บางคนก็เป็นแบบไอเดียแก้วแบบรักโลกหรือเอาแก้วมาลดราคาอะไรอย่างนี้ก็มี
แต่ร้านนี้ก็คือทำเป็นไส้จิ๋วมินิมินิน่ารัก
สำหรับคนที่อยากทานนิดหน่อยหรืออยากทานหลายแบบ
เป็นการแก้ปัญหาในส่วนที่หลายคนอยากจะได้
เขาบอกว่าถ้าจิบชาคนเดียวแล้วมันเหงามาจีบเราไหมความเหงาจะหายไป
นั่นแน่แอบหยอดซะด้วย
แต่มันเหมาะกับเขาจริงเพราะเขาเป็นคนที่ชอบกินทิ้งกินคว่าง
ซื้อชามาแก้วอย่างใหญ่เลยนะแต่กินจิบไปนิดเดียวแล้วก็ทิ้งเลย
ยังไม่ทิ้ง ทิ้งตอนเย็น วางไว้ เอาไปกิน
เก็บไว้ทำไมนานขนาดนั้นเก็บไว้ดูต่างหน้า

ถุงเล็กแต่พอดีแล้วทานได้หลายรสชาติ

กำลังพอดิบพอดีนะอิ่มอร่อยกันไป คุณผู้ชม